มีเหตุที่จากการเมาแล้วก็ขาดสติเกิดขึ้นที่นครราชศรีมานะครับ
เมื่อชายวัยเจ็ดสิบสี่ปีได้ยิงเพื่อนบ้านที่เป็นขอเหล้ากวนเดียวกัน
จนบาดเจ็บสาหัสนะครับเพราะเข้าใจผิดไปว่าคิดว่าไปขโมย
เงินของตัวเองทั้งทั้งที่ตัวเองนั้นเอาเงินไปเก็บซุกเอาไว้
ที่ใต้หมอนนะครับติดตามจากรายงานครับ
นี่เป็นภาพนาทีชีวิตของนายทวีศรีจันทึกชายวัยกลางคน
ที่กำลังนอนร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวดหลังเขาถูกปืนลูกซอง
ของเพื่อนบ้านวัย เจ็ดสิบสี่ ปียิงเข้าที่ช่วงท้องจนอวัยวะสำคัญใน
ร่างกายอย่างลำไส้ทะลักออกมาอยู่นอกตัวเพราะเข้าใจว่าถูก
นายทวีขโมยเงินที่ขายข้าวได้ไปจำนวน สี่หมื่นแปดพัน บาท แม้ภาพจะ
น่าสยดสยองแต่ไม่น่าเชื่อว่านายทวีจะไม่ได้รับอันตรายจน
ถึงชีวิตและขณะนี้นายทวีอาการปลอดภัยแต่ยังคงต้องอยู่
ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ส่วนมือยิงคือนายนิคม
มักกองอายุเจ็ดสิบสี่ปีที่หลังก่อเหตุได้กลับไปอยู่ที่บ้านก่อนที่
ตำรวจสภ.สูงเนินจังหวัดนครราชสีมาจะตามมาจับกลุ่มตัว
ได้ในเวลาต่อมา ทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงใน
ครั้งนี้สิ่งแรกที่พบคือระหว่างบ้านของนายนิคมมะกอง
ผู้ก่อเหตุอยู่ห่างจากบ้านนายทวีไม่ถึงสิบห้าเมตรหรือเรียก
ง่ายๆว่าทั้งสองคนเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงกัน นางดาว
เรืองศรีจันทึกแม่ของนายทวีคนเจ็บยอมรับว่าไม่คิดไม่
ฝันว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับครอบครัว เพราะนาย
นิคมคือคนสนิทคนหนึ่งอีกทั้งตัวนายทวีก็รักและเคารพ
นายนิคมเปรียบเสมือนพ่อแต่วันที่เกิดเหตุคาดว่าจะมาจาก
ฤทธิ์ของน้ำเมาที่เปลี่ยนนิสัยนายนิคมจนทำให้เกิด

ส่วนมูลเหตุที่เกิดขึ้นนั้นข้อมูลจากฝั่งตำรวจและข้อมูล
ของครอบครัวนายทวีให้การตรงกัน
คือช่วงเย็นวันที่หนึ่งเมษายน
นายนิคมได้เดินทางมาชวนนายทวีดื่มเหล้าขาว
เพื่อฉลองที่ขายข้าวได้เงินมา สี่หมื่นแปดพัน บาท
จากนั้นทั้งคู่นั่งดื่มเหล้าขาวกันจนเมา

นายทวีได้พยุงฮิ้วปีกในนิคมไปส่งที่บ้าน
กระทั่งรุ่งเช้านายนิคมตื่นมา
และหาเงินในกระเป๋าตังค์ไม่เจอ

จบลงที่นายนิคมกลับไปเอาปืนลูกซองในบ้าน
เจาะยิงนายทวีจนล้มทั้งยืน
แต่เมื่อการก่อเหตุและการเข้าจับกลุ่มเสร็จสิ้น
ลูกชายของนายนิคมได้เดินทางไปหาพ่อที่โรงพัก
ก่อนหอบเงินจำนวน สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
ที่หายไปให้ตำรวจตรวจสอบ
ก่อนจะบอกว่าเงินนายทวีนั้นไม่ได้เอาไป
แต่เป็นนายนิคมที่เก็บเงินไว้ใต้หมอน

พอตำรวจจับไปก็ลูกชายก็มา

ผมไปเมื่อเช้านี่ก็บอกว่าโอ้ใจร้อนนิดนึง
ทำไม่ได้แล้วพอหายเมาแล้วมันก็อีกเป็นอีกคนนึงนี่นะ
เมื่อรู้ความจริงนายนิคมจากท่าทีขึงขัง
กลายเป็นหน้าถอดสีและเอาแต่โทษตัวเอง
ว่าเกือบทำให้ลูกหลานต้องตายฟรี
เพราะความขาดสติของตน
ส่วนตอนนี้รู้ทุกอย่างแล้ว

ในการถูกจองจำหลังจากนี้

อันดับแรกคือเส้นทางบั้นปลายชีวิตของมนุษย์

ว่าจะอยู่กับสิ่งที่รักจนหมดสิ้นอายุไข
หรือจะเลือกเส้นทางสุดท้ายในเรือนจำ

ที่ปล่อยให้ฤทธิ์ของน้ำเมาครอบงำ
จนขาดสติการยับยั้งชั่งใจ
จากเหตุการณ์นี้นายนิคมต้องกลายเป็นผู้ต้องหา

และพยายามฆ่าผู้อื่นติดตัวไปจนวันตาย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน